มีเหตุการณ์ชนแล้วหนีนะฮะรถเก่งที่ไปชนรถจักรยานยนต์เนี่ย
ทำให้เขาเสียชีวิตนะครับแล้วก็หนีไปเลยนะครับ
ผู้ที่เป็นผู้เสียชีวิตเขาเป็นพ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ตอนที่ลูกชายมาเจอศพพ่อเนี่ยโอ้โห ร้องไห้แทบขาดใจครับ
นายศิวพงศ์การชนะชำนาญอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ร้องไห้นะฮะหลังจากมาเห็นศพของพ่อนะครับ
ชื่อว่ามานะนะฮะนายมานะอายุสี่สิบเก้านะครับ
พ่อเนี่ยเป็นพ่อค้าจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ด้วยจนเสียชีวิตอยู่ที่ถนนนะฮะแล้วรถยนต์คันนี้หลบหนีไปนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับใครเห็นก็ อดเศร้าใจไปด้วยไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมาในท้องที่ของสพวารินชำราบ
ที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
รถจักรยานยนต์เฉียวชนกันสามคันมีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
บนถนนวารินวารินกันทราลักษณ์ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายมานะกาญชนะชำนาญอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
แล้วก็อยู่ห่างจากจุดที่เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายสักยี่สิบเมตร
จักรยานยนต์เนี่ยไปอยู่ที่เกาะกลางถนน มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะครับ
ของนางชวีอายุห้าสิบสองปีภรรยาของนายมานะที่เสียชีวิต
นางชวีนี่บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่นะครับ แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งด้วย
อยู่ในที่เกิดเหตุกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นของใคร
นะแต่ว่าคนเจ็บคนตายเนี่ยเขามีจักรยานยนต์คนละคัน
อีกคันนึงยังไม่รู้ของใคร ตำรวจ ยังไปเจอเศษชิ้นส่วนไฟหน้า
และกันชนท้ายของรถยนต์ที่เป็นลักษณะรถยนต์สีขาว
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ อยู่ใกล้ใกล้กับร่างของนายมานะที่เสียชีวิต
ห่างไปสักประมาณหกสิบเมตรคาดว่าจะเป็นของรถคันที่ชนแล้วหนี
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ ทางญาติญาติไปรับศพของนายมานะที่เสียชีวิต
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน นี่ฮะลูกชายคือนายเสือพงศ์บอกยังทำใจไม่ได้นะครับ
นายศิวพงศ์บอกว่าที่บ้านเนี่ยประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่กันทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
เมื่อคืนนี้มีคนโทรมาบอกว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุทีแรกคิดว่าพ่อคงไม่เป็นอะไรมาก
อย่างมากก็อาจจะรถล้ม อะไรประมาณแบบนี้นะครับ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุไม่เป็นอย่างที่คิด
ภาพที่เห็นก็คือกู้ภัยเอาผ้าขาวมาคลุมร่างพ่อเอาไว้แล้ว
ส่วนแม่ก็ถูกชนบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เขาก็ได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ที่ถนน พยายามจะเข้าไปกอดศพพ่อ
คือนายศิวพงศ์บอกว่าเมื่อวานนี้ถ้าไปด้วยเนี่ยนะไปขายสลากด้วย
คนที่เสียชีวิตน่าจะเป็นเขาเพราะเวลาไปขายสลากด้วยกันเนี่ย
พ่อแม่ลูกเนี่ยขากลับบ้านแม่จะขี่รถนำหน้า นะ
เพราะว่าแม่เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไม่ค่อยแข็งพ่อจะขี่ตามหลัง
ส่วนเขาจะเป็นคนขี่ปิดท้าย ถ้าย้อนเวลาไปได้
หากเขาเสียชีวิตแทนพ่อได้ก็ยอมอยากให้ตำรวจจับตัวคนขับรถที่ชนพ่อมาให้ได้
วินาทีที่ไปถึงก็ไม่คิดว่าพ่อจะเป็นขนาดนี้ แม่นครับ
เบิดหลายก็แค่รถล้มธรรมดา แต่ว่าที่เห็นมันบ่แม่นได้
มันเร็วเกินไปไหมมันมันมันมันมันทำใจบ่ได้เลยแหละ
หลักฐานให้เบิ่งพร้อมคันว่าล้มเองรถมอไซค์สามคัน
ถนนอีกขั้นหนึ่งอยู่ไอ้ข้างทางอีกคันว่าล้มเองมันมันสิล้มเองบ่แนวนี้
พี่ว่าเอา ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะพี่นะไม่ใช่มีคน
แมน
ลูกชายของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บด้วยนะครับ
บอกว่าแม่ที่บาดเจ็บตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าเป็นบาดแผลที่ศีรษะเป็นแผลหนักนะครับ
หายปลาร้านี่ก็หักเกือบแทงปอดด้วยนะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาล
สภ.วารินชำราบบอกว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไง
จะมีคนขับรถมาชนชนแล้วหนี
หรือจักรยานยนต์ของคนตายคนเจ็บ
เฉียวชนกันเองแล้วอีกคันนึงมาจอดอยู่ตรงนี้ได้แบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดก่อน
หากล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุก่อน
โดยเฉพาะเศษชิ้นส่วนรถยนต์ที่เจออยู่ที่ถนนเนี่ย
ดูว่าเป็นของเก่าของใหม่อะไรยังไงนะฮะ